ดูบรรยากาศกันหน่อยแต่ละโรงเรียนเนี่ย
มีเด็กนักเรียนไปยังไงคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเนี่ย
ส่งยังไงแล้วก็ที่สำคัญโรงเรียนเนี่ย

เด็กเล็กกันก่อนเด็กเล็กเนี่ย

กระจองงองแงไปดูบรรยากาศนิดหนึ่งฮะ

บางคนยังคิดถึงพ่อแม่อยู่เลยนะฮะ

วันนี้เปิดเทอมวันแรกนะครับนี่ที่โรงเรียน
เทศบาลห้าวัดหาดใหญ่นะฮะ

เด็กเล็กนะฮะส่วนผู้ปกครองก็ต้องใจแข็งนะ
ยืนเฝ้าส่งสายตาด้วยความห่วงใย

มีความสุขในโรงเรียนวันแรกนะครับ

เด็กที่โตมาหน่อยก็บอกว่ามีความสุขครับ
ที่ได้กลับมาโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ

พื่อนส่วนพ่อแม่ผู้ปกครองมาส่งแล้ว

ชัยนาธที่โรงเรียนอนุบาลชัยนาธเนี่ยนะคะบรรยากาศคึกคักเหลือเกินค่ะ

ก็มีตำรวจจราจรมาคอยอำนวยความสะดวก
ด้านการจราจรอยู่หน้าโรงเรียนด้วยนะคะ
ทีนี้มาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า
ทางโรงเรียนเองเขาก็วางมาตรการไว้เข้มข้นค่ะ
ประกาศเลยนะว่างดใช้สนามเด็กเล่นชั่วคราว
เพราะว่ากลัวไงบางทีจุดสัมผัสต่าง

มันอาจจะเป็นจุดในการแพร่เชื้อได้
ใช่ฮะไปดูที่เจียงใหม่เจ้ากันหน่อยนะครับ
เทอมวันแรกก็รถติดแน่ครับ
แต่ที่นี่เขาบอกติดเป็นพิเศษเพราะอะไร
ฝนตกลงมาตั้งแต่เช้าทั่วเมืองเชียงใหม่เลยนะครับ
ก็การจราจรในหลายเส้นทางที่มีโรงเรียน
รถติดหนักโดยเฉพาะถนนแก้วนวรัฐ

มีรถติดยาวหลายกิโลคุณดูสิ
การจราจรคับข้างจริงนะฮะ
ถ้าเกิดคุณไม่บอกว่าเชียงใหม่ดิฉันดูก็นึกว่ากรุงเทพเลยนะเนี่ย

ตราดก็เหมือนกันค่ะจังหวัดเล็ก
แต่ว่าในตัวเมืองตราดเนี่ยการจราจรก็ติดขัด

โดยเฉพาะตรงแยกโรงเรียนอนุบาลตราด
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องปิดถนนหนึ่งเลน
ให้เดินรถทางเดียวเป็นการแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดนะคะ

ส่วนมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า เนี่ยคุณผู้ชม
คือจริงประหลัดเน้นย้ำนะคะว่าไม่ได้บังคับนะ

แต่ถ้าเกิดเด็กคนไหนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง
มีอาการหรือไปใกล้ชิดสัมผัส
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ชมอยู่